คุณผู้หญิงเวลาซ้อมรถจักรยานยนต์นะ

ดิฉันก็เอาไว้ ข้างหน้า เอามาไว้ข้างหน้า เอามา ไว้ระหว่างคนขับ ถ้าเป็นกระเป๋าสะพาย เอาไว้ข้างหน้า

สะพายข้างเอาไว้ข้างต้องระวัง
ผู้หญิงบางคนเป็นกระเป๋าเงินก็เหน็บไว้อย่างนี้

ปรากฏว่าถูกโจรมาดึงกระเป๋าออกไปเลยนะ
ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับถูกโจรกระชากระเป๋าเงิน

ตำรวจสภศรีราชาก็รับแจ้งว่าเกิดเหตุคนร้าย

และก่อเหตุกระชากระเป๋าเงินของผู้หญิงคนหนึ่ง

เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณวงเวียนหอนาฬิกา
เกาะลอยถนนสุรศักดิ์ตำบลศรีราชา

ผู้เสียหายก็คือนางสุพิชยาประพากุลอายุ สี่สิบเก้า ปีนะครับ

เธอก็นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์
ซึ่งขับมาตรงวงเวียนเกาะลอยนี่แหละครับ
โดยเหน็บกระเป๋าเงินไว้บริเวณใต้รักแร้ด้านซ้าย
อ๋อคือใต้รักแร้ด้านซ้ายเวลานั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์นี่

คือมันไม่รู้จะเก็บไว้ตรงไหนถูกต้องไหม
กระเป๋าเงินในกระเป๋ากางเกงมันก็ใส่ไม่ได้
จะถือไว้ก็ไม่มีมือในการเกาะรถจักรยานยนต์อีก

แต่ปรากฏว่าคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ตามมาประกบ
แล้วก็น่าจะเห็นว่าผู้หญิงคนนี้เหน็บกระเป๋าเงินไว้
ก็เลยกระชากระเป๋าเงินของเธอที่เหน็บอยู่ใต้รักแร้เธอเอาไป
นะครับแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี

แล้วก็รูปภัณฑ์สันหารจำไม่ได้

ซึ่งภายในกระเป๋าของเธอมีเงินสด หนึ่งพัน บาท

ไวเลยนะฮะหลบหนีไปตามเส้นทางเกาะลอยครับ
เรื่องต้นตำรวจลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็พยายามไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายหลบหนี
หลังจากนี้จะให้ผู้เสียหายไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน
ไว้เป็นหลักฐานดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ต้องรีบจับกลุ่มเพราะว่ากลัวไปก่อเหตุกับคนอื่นด้วยนะครับ